ที่จะเล่าต่อไปนี้คุณผู้ชมได้แต่สายหน้าแล้วก็บีบขมับสองสามทีค่ะ
จำได้ไหมที่เกิดอุบัติเหตุรถไฟชนเข้ากับรถบัตรกระถิ่น
เหตุการณ์ครั้งนั้นกลายเป็นโศกนาฏกรรม
มีคนเสียชีวิต สิบเก้า ศพบาดเจ็บกว่า สี่สิบ ราย
เพิ่งผ่านไปได้กว่าสิบวันเท่านั้นค่ะ

รถกระบะคุณผู้ชมฝ่าสัญญาณเตือนไปตัดรถไฟจุดเดิม
แต่กลายเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ ดูดูดูนี่นะฮะนี่ฮะนี่อยู่ตอนนี้อยู่จุดเกิดเหตุนะคลองแขวงกันนะครับ

แต่เกือบตายอะ ก็เป็นซะอย่างนี้นะฮะ
รถกระบะคันที่ผ่านแฟบไปเมื่อกี้ตัดหน้ารถไฟเหรอ?

จุดเดิมค่ะพี่เบิร์ตก๊อฟคุณผู้ชม

จุดตัดรถไฟคลองแขวงกลั่นตรงจุดเดิมที่สิบกว่าวันก่อนเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันนั่นแหละค่ะ

ขนาดว่ามีเจ้าหน้าที่การรถไฟยืนถ่ายคลิปนะยังมีรถกระบะ

ฝ่าเสียงฝ่าสัญญาณเตือนแล้วก็เสียงหวูดดังสนั่น
ก็ยังตัดไปแบบหุดหวิดแบบนั้นนะคะ
นี่เขาเรียกว่าถึงเห็นโรงศพแล้วก็ไม่หลั่งน้ำตานะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายสองโมง
เมื่อวานนี้ตรงจุดตัดทางรถไฟจุดเดิมเลย
สถานีคลองแขวงกลั่นฉะเชิงเซานะคะ
เจ้าหน้าที่การรถไฟกำลังเตรียมความพร้อม
รอรับคณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภามาตรวจตรงจุดนี้

รถบัสสายบุญจะไปทอดกระถิ่น
แต่ปรากฏว่ามาถูกรถไฟชนตรงจุดนี้
แล้วก็เกิดกลายเป็นผู้เสียชีวิตสิบเก้าศพ
แล้วก็บาดเจ็บอีกราวสี่สิบคนนะคะ
สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งคาดว่า
อาจจะมาจากจุดตรัสตรงนี้ เป็นจุดลักผ่าน
ไม่มีไม้กั้นทางขึ้นก็เป็นเนินด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคือรถมันจะขึ้นเนินเนี่ย

แต่สิ่งสำคัญเอาล่ะท่านอย่าประมาทเลยนะคะ
กฎจราจร คือหยุดสักนิดเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย
แล้วท่านจะได้ขับขี่รถต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
แต่คนเนี่ยมันซ่อมไม่ได้นะคะ

ยังไงขอบคุณคุณผู้ชมที่กรุณาส่งคลิปนี้มาให้เราด้วยนะครับ